คุณผู้ชมคะวันนี้กลุ่มกาดปลดแอบร่วมกิจกรรมกัน
เขามีการรวมตัวกันเป็นภาคีกาดนะคะ
จัดกิจกรรมเขียนป้ายผ้ายาวหนึ่งร้อยสิบสองเมตร
ระบายความในใจสะท้อนความล้มเหลวของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันโอชา
เริ่มตอนเที่ยงห้านาทีที่เกาะพญาไทย
ตรงอนุสวรีชัยสมรภูมินะคะก็เนี่ยค่ะ
ก็เริ่มกิจกรรมกันแบบนี้ก็เขียนป้ายผ้าเรียงกันไปยาวเหยียดเลยนะคะ
ซึ่งเที่ยงยี่สิบค่ะทางด้านของพันตำรวจเอกบวรภพสุนทรเลขา
ผู้กำกับการสนพญาไทยพร้อมกับกำลังตำรวจบกนหนึ่งนะคะ
ทั้งในเครื่องแบบและชุดควบคุมฝูงชนเนี่ย
มาด้วยรถตู้ตำรวจมาอ่านประกาศพรกฉุกเฉินฉบับที่ สิบห้า ข้อ
คือห้ามไม่ให้มีการชุมนุมทำกิจกรรมต่าง

คือปกติแล้วเนี่ยเขาจะมีการเหมือน
มาแจ้งก่อนเนาะว่าให้ยุติการชุมนุมซะประมาณหนึ่งชั่วโมง
ถ้าฝ่าฝืนค่อยจับกลุ่มแต่อันนี้คือมาถึงแล้วจับเลย
มันเลยเกิดความวุ่นวายขึ้นแบบนี้คุณผู้ชมดู
แล้วทีนี้มันมีจังหวะที่ตำรวจถูกฉุดกระชากก็มี
แล้วก็มีจังหวะที่ตำรวจถูกคุณป้าผู้หญิงคุณพี่ผู้หญิงท่านหนึ่ง

แล้วคุณป้าดังนั้นแกมีการถอดกางเกงโชว์ต่อหน้าเจ้าหน้าที่ด้วยค่ะ

หลายคนก็ไม่พอใจสำหรับการบุกเข้าจับกุมอื้อหือ
อย่างนั้นเลยนะคะ หลายคนไม่พอใจแล้วก็ตำหนิในเรื่องการเข้าจับกลุ่มของตำรวจนะคะ
แล้วก็คุณป้าแกก็ยังมีการถอดกางเกงด้วยนะคะ
เรื่องนี้ทางด้านของบกเอ็มปลดแอกนะคะนายกิติพิวัฒน์ศรีบุญเรืองบอกว่า
วันนี้ภาคีกับมวลชนกลุ่มต่างเนี่ยเขาตั้งใจมาจัดกิจกรรมกัน
ซึ่งก็เป็นกิจกรรมที่จะสะท้อนให้เห็นถึงความล้มเหลวของรัฐบาลชุดนี้
ว่าควรจะลาออกไปได้แล้วแต่การดำเนินการของตำรวจเนี่ยถือว่าก้าวพลาดมาก
เพราะอย่างที่บอกอยู่คุณพุ่งเข้ามาแล้วคุณก็บุกจับทุกคนเลยเนี่ย
อันนี้มันทำให้เกิดความตึงเครียดและเป็นก้าวที่พลาด
รวมถึงมีคนได้รับบาดเจ็บจากการเข้าจับกลุ่มของเจ้าหน้าที่ด้วยนะคะ
ซึ่งเขาบอกว่าอาจจะมีการแจ้งความกลับด้วย
ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะเมื่อช่วงเย็น สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาที
ตำรวจชุดควบคุมฝูงชนหลายร้อยนายเลยค่ะ
ไปที่แยกสำย่านถนนพระรามสี่ถนนพญาไทมีรถผู้ต้องขังไปด้วย
กลุ่มผู้ชุมนุมกลุ่มกาดก็ขยับเข้าไปภายในสามย่านมิตรทาวน์
คือมันมีรายงานว่าช่วงจังหวะนั้นมีเสียงดังคล้ายเสียงระเบิด
หน้าจามจุรีสแควร์ค่ะ
นี่ค่ะจังหวะเมื่อสักครู่นี้นะคะ

เจ้าหน้าที่ตำรวจชุดควบคุมฝูงชน
ก็ล้อมสารย่านมิดทาวน์เอาไว้ทุกด้านเคลียร์คนออก
แล้วก็ยุติการชุมนุมเริ่มเปิดการจราจรแยกสามย่านประมาณหกโมงครึ่ง

หลังจากมีเสียงดังคล้ายระเบิดนะคะ
ก็ไปเจอสะเก็ดส่วนใหญ่ทำด้วยตะปูตัวเล็กอะค่ะ
ตกอยู่แล้วก็มีเศษวัสดุไหม้ไฟ
คาดว่าใช้ทำวัตถุระเบิดตกอยู่เยอะเลย
ก็เก็บไว้เป็นหลักฐานก็ต้องไปไล่ดูภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะ
จากเหตุการณ์นี้เนี่ยรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
พันธุ์ตำรวจเอกกฤษณะพัฒนาเจริญบอกว่า
มีคนเจ็บแต่เจ็บเล็กน้อยนะคะ
คนเป็นเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยของห้างจามจุรีสแควร์หนึ่งคน
แล้วก็มีตำรวจสองนายนะคะ
แต่ว่าล่าสุดตอนนี้เนี่ยสามย่านมิตรทาวน์ก็ไม่ได้มีกลุ่มผู้ชุมนุมแล้วนะคะ ค่ะ